ออกมาโพสต์เรื่องสตอเบอรี่กันเนี่ยนะครับ
เหมือนกับมีการแขวะกันไปแขวะกันมาเนี่ย
นะฮะคือชมพู่ก็บอกว่าชอบกินกับผลไม้

ได้มีการไปเจอทางคุณเจนนี่
ก็เลยมีการไปพูดคุยกันนะฮะ

เวลามีข่าวอะไรก็เจนนี่อีกแล้ว
เราก็โอเคแบบอีกสักนิด

เจนนี่ก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่อง

ที่ว่าหาว่าโต้ตอบกันกับชมพู่เหรอ?

เราโพสต์สตอเบอรี่ในช่วงเดียวกันหรือเปล่า

เวลาที่หนูจะโพสต์ก่อนเห็นไหมอะไรก็เจนนี่จริง

เออนางว่าอย่างนั้นนางของขึ้นเหมือนกันนะ
ได้มีการพูดคุยกับชมพู่ถึงเรื่องนี้ไหม

ไม่ค่ะเจนนี่ไม่มีความรู้สึกว่ามันใช่เรื่องที่จะต้องไปคุยอะไรกันแบบนี้

นางบอกว่าเราอยู่ในวงการมานานเป็นอะไรที่จับตามองอยู่แล้ว
อย่างเราเนี่ยมันก็ต้องแข็งแรงอะแหละ

อะไรอะไรก็เจนี่การที่เราไม่แก้ตัว
เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าต้องมานั่งพูดอะไร
เราโตกันแล้วนางว่าอย่างนั้นประสบเออ

แล้วก็เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว

ใครจะอะไรยังไงแค่นี้เราก็ปวดหัวเรื่องธุรกิจ
นางเปิดธุรกิจฟิตเน็ตเนาะ เสื้อ

ฟิตเน็ตเลย เท่มากเท่มาก
คืออะไรรู้ไหมคุณหนุ่มวันเกิดคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริ
ก็คือวันเกิดสิบเอ็ดก็คือเดือนพฤศจิกายน

พฤศจิกาฉันถามฉันสิ ถามเขาถามเขาเขาบอก

ซึ่งรู้สึกตอนนี้เห็นพวกดาราเขาโพสต์ไอจีกัน
ที่เป็นรูปคุณนายเจนี่เดินเข้าจิมใช่ไหม
ใส่ฮูตแล้วก็เปิดออก นั่นแหละ
วันก็คือวันเกิดของคุณกึ้งเฉลิมชัยนั่นแหละ
แล้วเป็นยิมของกึ้งหรือว่าของเจนนี่?

ผมไม่รู้ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้
ก็บอกว่าแค่ปวดหัวเรื่องธุรกิจเรื่องบทละครก็พอแล้ว
ถ้าเราต้องมานั่งปวดหัวเรื่องประเด็นต่างๆอีก

เรื่องที่สร้างขึ้นมาแม้กระทั่งต้นไม้ใบย่าเนี่ย
เราก็คิดว่าชีวิตนี้คงเดินต่อไปไหนไม่ไหวแล้วล่ะ

ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรที่มันไร้สาระ
นักข่าวถามต่อยืนยันว่าไม่มีปัญหากับชมพู่แน่นะ
นี่เจนี่ตอบว่า ตอบว่า เจนี่ตอบว่า

คือต่างคนต่างไม่ต้องมานั่งคิดอะไรที่มันไม่มีสาระขนาดนี้หรอก
คุณเห็นเขาคุณเห็นคุณเจนนี่เขาใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปไหม นางเป็นคนที่เป๊ะนางเป็นคนที่ออกกำลังกายสู้ตาย หุ่นดีมากเจนนี่หุ่นดีมากแล้วดีแบบ เมื่อก่อนนาง

ไม่ใช่เป็นกล้ามแบบใหญ่แบบพวกเล่นกล้ามแล้วแบบว่า
แรงเขาหุ่นเขาแบบสวยจริงฉันเล่นละครกับเขา